เรื่องของโควิดสิบเก้ายังคือเรื่องใหญ่ของคนไทยของประเทศไทยในช่วงเวลานี้

คือนอกจากการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
สิ่งที่เราต้องคุยกันในช่วงเวลานี้และต้องคุยเป็นอย่างยิ่ง

วัคซีนโควิดสิบเก้าที่ไทยได้รับมาเนี่ยตอนนี้ฉีดไปมากน้อยขนาดไหน
กำลังจะได้เพิ่มเติมมาอีกเนี่ยจะมีการฉีดแบบไหนอะไรยังไง

แต่ดูตัวเลขก่อนนะครับวันนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม คน

ที่ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับเฉพาะวันนี้นะครับ
จากเมื่อวานพันสามนี่ก็ตกใจวันนี้พันห้านะฮะ
สบคแถลงนะครับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่นะครับ
แบ่งเป็นจากระบบบริการนะฮะก็คือเข้าไปตรวจตามสถานที่ต่าง
ของโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยต่างนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย
ไปคัดกรองเชิงลุกเจอเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเก้าเป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศสามนะครับ
รวมแล้วไทยตอนนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม รายนะฮะ
นี่นับตั้งแต่ระบาดระลอกแรกเลยนะครับมีผู้เสียชีวิตสะสมณขณะนี้
คือเก้าสิบเจ็ดศพนะครับโอ้โหคืออธิบดีกรมควบคุมโรคท่านบอกว่า
ถ้าเรายังไม่ช่วยกันนะ แล้วจากสถิติการระบาดของโรคในระลอกนี้นะฮะ
จากกลุ่มก้อนของสถานบันเทิงที่แพร่กระจายไปเนี่ยตอนนี้แทบจะครบทุกจังหวัดแล้วนะครับ
ที่มีผู้ติดเชื้อเนี่ย อีกเดือนนึงเนี่ยถ้ายังไม่ช่วยกันเนี่ย
วันหนึ่งถึงสองหมื่นนะฮะคืออธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโอภาสบอก

มีผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิดสิบเก้านะฮะ

ตั้งแต่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่เราเริ่มฉีด

ฉีดไปแล้ว ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปด โดส

ฉีดไป ห้าแสนเจ็ดพัน กว่าโดสนะฮะ แล้วก็มีผู้ที่ได้รับครบสองเข็มแล้วเนี่ยนะครับ
ราย คือถามว่าแนวโน้มการฉีดตอนนี้เป็นยังไง
ก็คือเร็วกว่าเป้าหมายที่คาดไว้ที่กำหนดเอาไว้
เราได้รับมาแล้วเราก็พยายามฉีดเต็มที่นะครับมาดูเฉพาะสิบสามเมษายนนะครับ
มีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม โดสนะครับแยกเป็นเข็มที่หนึ่ง ห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ
ซึ่งก็จะแบ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์นี่ฮะเจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยง
ผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปค่ะคนที่มีโรคประจำตัวนะครับ
มีประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนี่ตัวเลขวันที่สิบสามนะครับ
ถ้าเป็นตัวเลขของผู้ที่ฉีดเข็มสองมีสองร้อยสี่สิบสี่รายนะครับ
เป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยแปดสิบแปด แล้วก็มีผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วย
ที่เป็นเจ้าหน้าที่หนึ่งร้อยแปดนะครับคนที่มีโรคประจำตัวสี่สิบสามประชาชนในพื้นที่เสี่ยงห้าครับ
แล้วก็มีวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับมีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม โดส
แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ราย เข็มที่สองนะฮะสามร้อยแปดสิบแปด ราย
ขณะที่การจัดสรรวัคซีนนะครับถ้าดูทั้งหมดของไทย
ก็อย่างที่ทราบนะครับท่านผู้ชมครับ เราได้รับวัคซีนมาณขณะนี้เนี่ย สองบริษัทนะฮะซีโนแวค

เราได้รับมา แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหก
รวมแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งล้านสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โดส
คือถ้าเอาจำนวนตรงนี้เอามาคำนวณ
แล้วถามว่าเราจัดสรรเราฉีดไปตอนนี้แล้วเนี่ย
จากหนึ่งล้านเนี่ยนะหนึ่งล้านโดสถ้วนเนี่ยนะ
ฉีดไปแล้ว ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปด โดส
คิดเป็นเท่าไหร่ก็คือคิดเป็นฉีดไปได้แล้ว

ก็เกินครึ่งแล้วนะ แต่อันนี้จากล้านนะหนึ่งล้านนะ
แต่ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรของไทยเราเนี่ยเจ็ดสิบกว่าล้าน
ใช่ค่ะ เรามีวัคซีนตอนนี้หนึ่งล้าน
มันเกิดภูมิคุ้มกันหมู่พอหรือยังอันนี้ยังไม่พอหรอก
ต้องประมาณร้อยละหกสิบ ห้าสิบกว่าหรือว่าร้อยละหกสิบเนี่ย
ถึงเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ แต่เดี๋ยวเราจะมีทยอยเข้ามาอีก ใช่ค่ะ
นะ อีกล็อตใหญ่อะเป็นยี่สิบสามสิบล้านโดสอะนะครับ จะมีอีกล็อตใหญ่เข้ามา
ท่านผู้ชมครับเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรนะครับ
เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยตีซะเกือบเจ็ดสิบล้านก็คือหกสิบหกล้านคนทั่วประเทศนะครับ
เท่ากับว่ามีผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งเนี่ยจำนวน ห้าแสนเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ คน
เข็มที่หนึ่งนะฮะคิดเป็นร้อยละ
นี่ยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากรนะ
โดสสองเนี่ยเข็มสองอันนี้ครบถ้วนแล้ว ได้รับไป เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คน
คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ
ยังไม่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่แน่นอน
เพราะฉะนั้นเราต้องรอวัคซีนล็อตใหญ่ที่จะเข้ามา
เดี๋ยวหนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เขาจะเปิดให้โหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อม นะฮะทางไลน์ก็ได้ ค่ะ
ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้ว่าเราเข้าอยู่ในกลุ่มไหม
เรื่องของวัคซีนมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
แอดไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะมีขั้นตอนให้ลงทะเบียนอะไรพวกนี้ด้วย
พอวัคซีนล็อตใหญ่เข้ามาแล้วก็กลุ่มเสี่ยงหรือว่าเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ได้รับหมดแล้ว
ประชาชนทั่วไปเนี่ยท่านก็ไปฉีดกันก็จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ

ใครที่ได้รับการฉีดไปบ้างแล้วเนี่ยมีการรวบรวมข้อมูลของกรมควบคุมโรคนะครับ
กุมภาพันธ์ถึงสิบสามเมษายนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย
ทั้งหมดก็แบ่งเป็นห้ากลุ่มนะฮะ
เข็มที่หนึ่งก็มีนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
มีบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
มีเจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย
มีผู้ที่อายุหกสิบปีขึ้นไป

ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนี้เขาก็ไปฉีดให้แล้ว

หรือว่ากลุ่มเสี่ยงต่างอย่างตอนที่มีคลัสเตอร์ทองหล่อขึ้นมาเนี่ย
ย่านทองหล่อกรทมก็เอาไปฉีดให้หมด

มีผู้ที่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มตามเกณฑ์เนี่ย
ก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์นี่นะฮะ

ซึ่งทางสบควันนี้ที่แถลงเนี่ย
มีทางท่านที่แถลงเนี่ยบอกว่าตัวเลขการฉีดวัคซีนตอนนี้

หากนับจากที่เราได้รับมาตั้งแต่วันแรก

ถือว่าทำได้ตามเป้าหมาย

ของพื้นที่ที่มีสถานการณ์หนัก
ยืนยันครับว่าไม่ช้านะครับ
เพราะว่าในวัคซีนที่เราได้มาเนี่ย
จะมีจำนวนในช่วงแรกที่เรียนมาตลอดนะครับว่า
ช่วงแรกเราได้มาในจำนวนที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับ
แล้วก็มีการฉีดอย่างเต็มที่นะครับ
ในเดือนมีนาคมนะครับ
เราก็สามารถฉีดได้ตามเป้าหมายที่กำหนดนะครับ
ส่วนของที่มาแล้วนะครับ

ภายในสองสัปดาห์ก็ฉีดไปได้ถึงสามในสี่ของเป้าหมายนะครับ
แล้วก็ที่กำลังจะได้มาแล้วก็กระจายต่อไป
ยังมีการเร่งดำเนินการในทุกพื้นที่นะครับ

เราทำได้ตรงตามเป้าหมาย
ด้านในแพทย์ทะเรศกรัศนัยระวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ก็พูดถึงเรื่องการรองรับผู้ติดโควิดสิบเก้า
โดยบอกว่าทางคณะกรรมการจัดหาเตียงรองรับผู้ป่วยประชุมกันทุกวันนะคะ
เพื่อจะเตรียมโรงพยาบาลในสังกัดสทสังกัดกองทัพ
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนด้วย
ถ้าพูดถึงจำนวนเตียงในตอนนี้นะคะ
มีเตียงรองรับอยู่ หกพันห้าร้อยยี่สิบห้า เตียง
ใช้ไปแล้ว สามพันเจ็ดร้อย กว่าเตียงก็ประมาณครึ่งหนึ่งได้
ส่วนหนึ่งก็จะเก็บเอาไว้สำหรับผู้ป่วยอาการหนักที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ
ตอนนี้มีการจัดหาฮอสพิเทลหรือว่าโรงแรมที่ไม่มีผู้พักอาศัย
มาทำเป็นโรงพยาบาลชั่วคราวเพื่อใช้ดูแลผู้ป่วยแล้วนะคะ
ตอนนี้มี ยี่สิบสาม แห่ง รวม สี่พันเก้าร้อย เตียง ใช้ไปแล้ว สองพัน เตียงค่ะ
แต่มีการคาดการณ์การระบาดเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยต้องมีการจัดหาเตียงฮอสพิเทล
แล้วก็โรงพยาบาลสนามเพิ่ม ห้าพันถึงเจ็ดพัน เตียง
ส่วนค่ารักษานะคะหลายคนเป็นกังวลเหมือนกันว่าตกลงยังไงกันแน่ ครับ
ค่ารักษาเบิกได้ตามสิทธิ์ค่ะทั้งการรักษาพยาบาลภาครัฐ
และถ้าใครมีประกันสุขภาพส่วนตัวก็เบิกได้เช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนกรณีที่มีคลินิกรับตรวจโควิด สิบเก้า และผลเป็นบวก
แต่ไม่ยอมดูแลคนไข้ต่อเรื่องนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพออกประกาศแล้วนะคะว่า
คลินิกที่รับตรวจต้องได้การรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ต้องมีระบบให้คำปรึกษาวิธีดูแลตัวเองกับผู้ติดเชื้อด้วย
และต้องแจ้งให้หน่วยงานควบคุมโรคติดต่อและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
รวมถึงจัดหาเตียงส่งต่อผู้ติดเชื้อ
ไม่อย่างนั้นคลินิกนั้นจะถือว่าต้องมีบทลงโทษนะคะ ครับ
โดยตอนนี้จะมีการพิจารณาลงโทษโรงพยาบาลเอกชนย่านบางนา สองถึงสาม แห่ง
แล้วก็คลินิกเอกชนอีกจำนวนนึงที่ตรวจเจอผู้ป่วยแล้วแต่ไม่ยอมส่งต่อให้ทางโรงพยาบาลค่ะ
คลินิกในกรุงเทพ แล้วบินขึ้นเครื่องบิน บอกว่าจะกลับไปรักษาตัวที่บ้านที่ต่าง ใช่ค่ะ อืม

จะได้นำไปสู่ระบบการรักษากันต่อไป
เพราะการที่คุณปล่อยให้ผู้ป่วยเดินทางเนี่ย
โอ้โหมันคือการแพร่ระบาดทันทีเลยนะคะ

โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดตอนนี้เนี่ยนะคะ

มีการเรียกประชุมสอบคอชุดใหญ่พรุ่งนี้ช่วงบ่ายเลยนะคะ
จะยกระดับมาตรการให้เข้มข้นมากขึ้น
โดยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ

พลเอกนัทพลนาคพาณิชย์ก็บอกว่า
นายกสั่งการมาตั้งแต่ สิบสาม เมษายนแล้ว

ผ่อนคลายให้เป็นพื้นที่สีแดง

ไม่ให้กระทบประชาชนโดยรวมนะคะและฟังดีดีนะคุณผู้ชม มีความเป็น
ที่อาจจะต้องล็อกดาวน์บางพื้นที่ บางพื้นที่ที่ว่าก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ รวมไปถึงเชียงใหม่ ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็จังหวัดในภาคตะวันออกบางจังหวัดด้วย
ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองหัว
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ไทยพบผู้ติดเชื้อระบาดจากสถานบันเทิง

ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ก็เลยพิจารณาเสนอมาตรการยกระดับการป้องกันควบคุมโรค
แล้วก็จะไปเสนอชุดใหญ่สวบคอใหญ่วันพรุ่งนี้ด้วย
ใช่ค่ะมาตรการที่ทางสาธารณสุขจะเสนอ
มีสอง สองเรื่องหลักๆนะคะ ครับ
เรื่องแรกค่ะ ปรับพื้นที่จังหวัดเป็นสองสี
คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดกับพื้นที่ควบคุมธรรมดา
พื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยก็คือจะให้เป็นจังหวัดสีแดง
มีสิบแปดจังหวัดด้วยกันนะคะมีกรุงเทพเชียงใหม่ชนบุรี
สมุทรปราการ ประจวบคีริขันธ์ สมุทรสาคร ปทุมธานี นครปฐม
ภูเก็ต นครราชสีมา นนทบุรี สงขลา ตาก อุดรธานี
สุพรรณบุรีสะแก้วระยองแล้วก็ขอนแก่น
ก็จะเป็นกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็เมืองใหญ่ที่มีนักท่องเที่ยวไปเยอะ
ส่วนพื้นที่ควบคุมเป็นจังหวัดสีส้มก็คือ ห้าสิบเก้า จังหวัดที่เหลือค่ะ

มีสองสีเท่านั้นคือแดงกับส้มควบคุมสูงสุดกับควบคุมนะคะ ครับ
ซึ่งมาตรการสำคัญในสองพื้นที่ก็คือการจำกัดเวลาการให้บริการร้านอาหาร
พื้นที่สีแดงให้เปิดได้ถึงแค่สามทุ่มค่ะ
ร้านอาหารใน สิบแปด จังหวัดพื้นที่สีแดงเปิดได้ถึงแค่สามทุ่ม
ส่วนพื้นที่สีส้มก็คือ ห้าสิบเก้า จังหวัดที่เหลือเปิดได้ถึงแค่ ห้า ทุ่มนะคะ

ส่วนมาตรการอื่นทั้งสองพื้นที่ที่ต้องปฏิบัติเหมือนกันเลย
ทั้งเอาง่ายเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดต้องทำเหมือนกันนะคะ
คือห้ามจำหน่ายสุราและห้ามดื่มในร้านอาหาร

ร้านอาหารทุกประเภทนะฮะ ทุกประเภท
และทุกจังหวัดนะคะ ห้ามดื่มห้ามขายสุรา
งดการเรียนการสอนด้วย
แต่คิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะกระทบเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมพอดี ครับ
งดงานเลี้ยงงานสังสรรค์ทุกประเภทนะคะ
อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะจังหวัดไหนจังหวัดหนึ่ง
ยกเว้นถ้าจัดกันในครอบครัวได้ไม่ว่ากัน อืม
งดกิจกรรมรวมตัวมากกว่า ห้าสิบ คน
อันนี้ก็คือทุกจังหวัดต้องทำเหมือนกันรับรู้เหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องการออกนอกเคหาสถานในเวลาที่กำหนด
รอฟังที่ประชุมสบคชุดใหญ่วันพรุ่ง
หรือไม่มี ครับ นี่คือข้อเสนอที่จะเสนอ สู่สบคพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็คิดว่า ในเบื้องต้นก็คงขอแค่สิ้นเดือนเมษายนนะครับ สองสองประมาณสองสัปดาห์ครับ เรายังไม่ใช้คำว่าล็อกดาวน์นะครับ
ว่ามีห้ามเดินทางในจังหวัดปลายทางอะไรบ้างไหมคะ ตรงตรงนี้เป็นเรื่องของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดในแต่ละจังหวัด อันนี้

ล้างประกาศเดิมที่มีอยู่นะครับหรือข้อข้อข้อข้อปฏิบัติเดิมที่มี
คุณอนุทินบอกว่าถ้าจะให้สบคชุดใหญ่พิจารณาวันพรุ่งนี้ที่จะเสนอไปเนี่ยตามที่เราบอกไปเนี่ยนะฮะ ค่ะ
จะขอใช้เวลาสักประมาณสองสัปดาห์ถึงสิ้นเดือนเมษายนนะ
แต่จะถึงขั้นมีเคอร์ฟิลล์หรือไม่เนี่ยต้องรอฟังสอบคอชุดใหญ่พรุ่งนี้นะครับ
ถามว่าทำไมถึงต้องมีการเสนอมาตรการเข้มข้นในระดับนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมดูนี่นะครับเดี๋ยวดูแผนที่ประเทศไทยในวันนี้นะครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแดงหมดแล้วนะฮะ
คือแปลว่ามีผู้ติดเชื้อทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้ว

ถ้าจังหวัดไหนยังไม่มีผู้ติดเชื้อเลยเราจะเป็นสีเขียว ใช่ค่ะ

เพราะจังหวัดยาลาที่เหลือเป็นจังหวัดสุดท้ายเนี่ย
วันนี้พบผู้ติดเชื้อสองคนนะครับ
ทำให้ทั่วประเทศไทยตอนนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในระลอกนี้นะฮะ

จะติดมากติดน้อยก็แล้วแต่
แต่จะติดจากกลุ่มก้อนคลัสเตอร์ไหนอะไรยังไงเนี่ย

แต่ที่แน่นอนก็คือมันลุกลามมันระบาดเริ่มมาจากกลุ่มก้อน
คลัสเตอร์สถานบันเทิงทองหล่อที่กรุงเทพ

ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพราะฉะนั้นคือมาตรการที่ยกระดับขึ้นมา
ก็คือต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดด้วยนะคะ

ท่านผู้ชมครับไปดูโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดเชียงใหม่หน่อย

โรงพยาบาลสนามเนี่ยเขามีรีวิวกันเยอะเหมือนกัน
มีคนอัดคลิปเอาไว้เยอะแต่ว่าอยากจะพาไปดูเรื่องของคลัสเตอร์ทองหล่อเพิ่มเติม

คือมีคนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะว่าเขาเนี่ยติดโควิด สิบเก้า แล้วหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วด้วย

เขาตรวจถึงสี่รอบด้วยกันนะคะ
แล้วผลรอบที่สี่ปรากฏว่าผลเขาเป็นบวกติดจากคลัสเตอร์ทองหล่อเนี่ยแหละค่ะ
คือเขามีการกักตัวตั้งแต่วันที่สองเมษายนที่ผ่านมาแล้วตรวจไปทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้งใช้เวลาสิบสามวัน

ตรวจครั้งที่หนึ่ง สามเมษายนไม่พบเชื้อนะคะไปตรวจที่สถาบันบำราศนราดูร
ตรวจครั้งที่สอง ห้าเมษายนก็ยังไม่พบเชื้อ
จากนั้นเจ็ดเมษายนเดินทางไปรับวัคซีน
โดยมีรายชื่อผู้ได้รับการฉีดวัคซีนจากเคสทองหล่อ
เขาก็บอกไปตามจริงก็คือคืนวันที่สองเมษายน
แล้วก็ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อที่ทราบผลไปก่อนหน้า
คุณหมอเลยแจ้งบอกว่างั้นสองรอบแรกเนี่ยใช้ไม่ได้
เพราะว่าตรวจเร็วเกินไปต้องทิ้งระยะเวลาห้าวันค่ะ
คุณหมอก็เลยยังไม่ฉีดวัคซีนให้แล้วก็ให้ไปตรวจอีกรอบนึง
ถ้าผลเป็นลบถึงจะยอมฉีดให้
ทีนี้เขาไปตรวจอีกครั้งหนึ่งคือวันที่สาม
ขออภัยครั้งที่สามวันที่แปดเมษายนนะคะ
ก็ยังไม่พบเชื้อก็เลยสามารถไปฉีดวัคซีนได้

แต่ปรากฏว่าสิบสองเมษายนค่ะอยู่รู้สึกว่าไม่ได้กลิ่น
ตัดสินใจไปตรวจโควิดสิบเก้าครั้งที่สี่ในวันที่สิบสามเมษายน
รู้ผลเมื่อวานนี้ สรุปติดนะคะครับ
ตรวจมาสี่รอบมารู้รอบที่สี่ว่าติดนะคะ
ท้ายไว้เลยบอกว่าตรวจครั้งเดียวมันเชื่อใจไม่ได้
กักตัวให้ครบสิบสี่วันแล้วต้องตรวจซ้ำทุกคน
แต่โดยหลักแล้วตรวจครั้งเดียวก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต้องตรวจซ้ำนะครับ

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะฮะ

โรงพยาบาลสนามที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยก็มีผู้ที่เข้าไปรักษาอาการโควิดสิบเก้าอยู่เยอะ

อันนี้คือกระโดดยางค่ะดิฉันมั่นใจ
ให้เห็นชีวิตในช่วงเวลานี้หน่อย

เครียดแหละคือมันไม่มีอะไรทำมากกว่ามันเฉาเหงาอะ
ไหนจะกังวลเรื่องสุขภาพร่างกายใช่ไหมครับ

บางคนก็โพสต์ให้เห็นวิถีชีวิต
ในการตรวจเช็คร่างกายประจำวัน

แล้วแต่ว่าความแข็งแรงของร่างกาย
ว่าโรคประจำตัวอะไรที่มีอยู่ด้วยนะครับ

ใช่ค่ะในขณะที่ทุกคนกำลังช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ให้ความร่วมมือเต็มที่
หน่วยแพทย์พยาบาลบุคลากรทุกคนก็คือทุ่มเทสุด
อันนี้เป็นกลุ่มของเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องคอยเก็บขยะติดเชื้อของผู้ป่วยค่ะ
เนี่ยแล้วเขาต้องทำแบบนี้ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ

เสี่ยงสุดเลยค่ะแทบไม่ได้พักผ่อนแต่คือเขาก็ต้องทำ
อาจจะบอกว่าอ้าวก็เนี่ยมีชุดมีอะไรป้องกันแต่ชุดอะไรป้องกันก็แล้วแต่เถอะ

ใช่ไหมแล้วต้องมาอยู่ในสภาพที่ต้องทำแบบนี้ทุกวันแต่ด้วยจิตวิญญาณ

ด้วยการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานด้านสาธารณสุข
เห็นไหมฮะมีคนที่เขาทุ่มเทลำบาก แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อป้องกันดูแลรักษาพวกเราเนี่ย
เราแค่ระมัดระวังแค่นั้นเอง

แค่ใส่แมสไปไหนก็ใส่แมส

มันก็ยังมีกลุ่มคนที่ทำไม่ได้ค่ะ
ครับอยากให้ไปดูอีกภาพหนึ่งเลยที่จังหวัดสกลนครโอ้โห
คือ เราจะไปสกลนครแล้วนะฮะ
นี่ค่ะ นี่ไม่ใช่ภาพเก่าเมื่อสองปีที่แล้วหรืออะไรเลยนะคะ
นี่ภาพวันที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
มีการจ้างรถเครื่องเสียงมาเต้นกันสนุกสนานฉีดน้ำ

บังเอิญคลิปนี้คนที่ลงเขามันไม่มีเสียง
ใช่จริงคือเสียงดังลั่นเลยนะ
แต่เขาเหมือนกับว่าเขาตัดเสียงออกตอนที่เขาเอามาโพสต์อะค่ะ

หน้ากากอนามัยไม่มีใครใส่เลย

เป็นพื้นที่ในหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอเมืองสกลนครนะคะ
เขาบอกว่าเจ้าตัวที่ไปเล่นงานนี้ไลฟ์เองเลย
คนเขาก็เลยเห็นกันสิบสามเมษายนเป็นกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานค่ะ
ที่บ้านนากับแก้ในตำบลดงมะไฟนะคะ
โอ้โหพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะ

เรื่องนี้เนี่ยทางจังหวัดไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
พร้อมกับนายอำเภอเมืองสกลนคร
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรสกลนคร

ร่วมกันแถลงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะ

แจ้งความวันนี้เลยวันนี้นะฮะที่ประชุมกัน
ยืนยันเลยว่าคลิปที่เกิดขึ้นไม่ใช่คลิปเก่า
คลิปปัจจุบัน สิบสาม เมษายน สองห้าหกสี่ นี่แหละค่ะ

ดำเนินคดีกับคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าจ้างผู้ติดต่อ

แล้วก็ดำเนินการทางวินัยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่บกพร่องในการควบคุม
มีการสั่งย้ายผู้กำกับสพดงมะไฟเรียบร้อยแล้วด้วย

ทีนี้สังคมตอนแรกเขาอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนว่า
จังหวัดอนุญาตให้จัดงานได้ไม่ใช่เหรอ
ก็บอกว่าถ้าขอแล้วให้ก็จัดได้นี่
ไปอนุญาตให้เขาจัดงานกันหรือเปล่า

งานที่เขาขอมาน่ะมีจริงแต่มันคืองานวันที่สิบสองเมษายน
เป็นงานผ้าป่าสามัคคีสร้างอุโบสถ
ที่วัดสุปัชยารามบ้านนากับแก้
เป็นกิจกรรมภายใต้การควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
คุยกันเรียบร้อยตกลงกันเรียบร้อยก็เลยอนุญาตให้จัด
แต่มันแค่สิบสองเมษายนแล้วเป็นงานผ้าป่าไงคะ
แต่ไอ้งานนี้มันสิบสามเมษายนไม่มีใครมาขออะไรทั้งนั้นน่ะ
แล้วคุณมาจัดอะไรกันเอิกกระเริกแบบนี้เนี่ยไม่ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีการตั้งกรรมการสอบสวน
ดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยรองผู้ว่าจังหวัดสกลนครก็บอกเลยนะคะว่า
ตอนนี้ในจังหวัดสกลนครเองมีผู้ป่วยสะสม สิบสอง รายแล้ว
เมื่อวาน สิบห้า เมษายนพบเพิ่มอีก ห้า ราย
จนตอนนี้มีสิบเจ็ดรายแล้วนะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ป่วยจากสถานบันเทิงในกรุงเทพ
เดินทางเข้ามาในพื้นที่สกลนคร
ซึ่งเป็นการระบาดในวงรอบที่หนึ่ง
แต่มันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะแพร่ระบาดไปสู่วงรอบที่สอง
เพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณยังทำตัวกันแบบนี้
ไม่ปฏิบัติตามมาตรการแบบนี้
สกลนครเดี๋ยวเจอศึกหนักแน่

นี่มีคนเผยแพร่คลิปนี้อีกโอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
เมื่อกี้ว่าหนักแล้วอันนี้นี่โอ้โห
คนแน่นกว่าเดิมหน้ากากอนามัย

แล้วมีการจ้างเหมือนกับแดนเซอร์ผู้หญิง
โคโยตี้มาเต้นด้วย
โอ้โหนี่ค่ะเขาบอกว่าซุ่มเสี่ยงหนักกว่าเดิมอีก

ถือขวดสุรารินใส่แก้วพลาสติกแจกจ่ายดื่มกันอย่างคลื้นเครงแบบไม่แคร์อะไรเลยนะคะ
เบื้องต้นเจ้าของโพสต์โพสต์เองลบเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้ไปดูคลิปกันหน่อยคลิปที่สกลนครอีกคลิปนึงอะค่ะ
เดี๋ยวคนจะคิดว่างานนี้เป็นงานเดียวกันกับที่บ้านนากับแก้
เขาบอกตรงนี้ว่าแค่จังหวัดเดียวกันเฉยแต่คนละงานนะคะ
อันนี้เป็นงานแห่ในงานบุญพระเวสสันดรของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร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

เห็นบอกว่าสนมีนบุรีสั่งตำรวจกักตัวทุกนาย

เขาบอกว่ามีตำรวจนายหนึ่งในสังกัดติดเชื้อค่ะ
เลยต้องมีการสั่งกักตัวและไล่ไปตรวจโควิดกันหมดเลย
พันตำรวจโทธนาวินกาญจนาวิพาทรองผู้กำกับการสืบสวน
สถานีตำรวจนครบานมีนบุรี
ก็มีการส่งหนังสือถึงผู้อำนวยการเขตมีนบุรี

โดยบอกว่ามีตำรวจหนึ่งนายนะคะปฏิบัติหน้าที่ในช่วงระดมกวาดล้างอาทยากรรม
และระดมหมายจับค้างเก่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองห้าหก
ช่วงระหว่างวันที่ห้าถึงสิบสามเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ก็มีการรับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลนวมินทร์
ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ผลตรวจสอบเบื้องต้นปรากฏว่าติดโควิด
คราวนี้แหละค่ะใครปฏิบัติงานด้วยกัน
เวรด้วยกันต้องกักตัวกันหมดเลยนะคะ
โดยสวัสดิการข้าราชการตำรวจและครอบครัว
ก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรการป้องกันความเสี่ยงของโรคติดเชื้อ
ข้าราชการตำรวจในสังกัดสนมีนบุรีทุกนาย
ก็เลยกักตัวแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อกันตั้งแต่วันนี้
ไปจนถึงกับตรวจหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเลยนะคะ
แล้วก็จะมีการรายงานผลการตรวจให้ทราบเป็นลายลักษณอักษรด้วย
ล่าสุดค่ะรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
มีตำรวจแค่บางส่วนที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยต้องถูกกักตัว
ส่วนตำรวจนายอื่นเนี่ยสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ
การให้บริการบนโรงพักก็คือรับแจ้งความได้ตามปกติ
เพราะเจ้าหน้าที่ก็มีการป้องกันเป็นอย่างดี
ประชาชนที่มาติดต่อราชการที่โรงพักก็จะมีมาตรการในการตรวจ
แล้วก็ป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดอยู่แล้วนะคะ ครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกหญิงสิริกุลกริจพิทยาบูรณ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกมาเปิดเผยข้อมูลข้าราชการตำรวจที่ติดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่
ล่าสุดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสองนายนะคะ
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ เจ็ดสิบแปด นาย รักษาตัวในโรงพยาบาลอื่นอีก หนึ่งร้อยสี่ นาย
และยังอยู่ระหว่างกักตัวเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้านายนะคะ ครับ
ก็ต้องระวังกันต่อไป นะครับ ใช่